คุณผู้ชมคะเวลาที่เราจะไปบางทีเราไปเล่นกีฬา
เราจะได้ยินใช่ไหมเราต้องอบอุ่นร่างกายต้องวอร์มก่อน
ให้แบบมันเป็นตะคริวแต่ทีนี้ผู้ชายคนนี้เขาจะไปหาปลา
ทีนี้ไม่รู้อีท่าไหนเหมือนกันค่ะ
คืออาจจะไม่ได้วอร์มก่อนไม่ได้อบอุ่นร่างกายก่อนหรือเปล่า
พอลงในน้ำไปมันเป็นตะคริว
พอเป็นตะคริวแบบนี้ทำยังไงอะโอ้โห

ใช่ไงแล้วดูสิเจ้าหน้าที่อะ
ต้องแบบเหมือนกับถ้าเกิดว่าอยู่บนบกเขาจะเรียกปูพรมค้นหาถูก
เดินเรียงหน้ากระดานในน้ำก็ต้องทำแบบนี้เหมือนกันนะคะ
บ่อนี้อยู่กลางทุ่งเลยที่ตำบลจอหออำเภอเมืองของโคราช
กู้ภัยมนุษย์กบฮุกสามหนึ่งเนี่ยนะต้องเรียงหน้ากระดานและดำน้ำ
ไปหาลุงนรงไม้โคกสูงค่ะลุงอายุห้าสิบห้าแล้ว
คือลุงแกไปหาปลาในบ่อแห่งนี้แล้วหลังจากนั้นจมหายไปเลย
ถามว่าหาอยู่นานไหมดูสิ ไม่นานค่ะคุณผู้ชม สิบห้า นาที
แล้วนี่ต้องเอาขึ้นเปรย์บอร์ดมาแบบนี้สภาพก็คือไร้ลมหายใจแล้วนะคะ
ร่างน่ะจมอยู่ก้นบ่อบ่อลึกไหมลึกค่ะ
มิดหัวแบบต่อกันไม่ขึ้นอะหกเมตรอะคิดดู
แล้วตอนนั้นหัวใจของญาติญาติแม่เพื่อนบ้านยืนรออยู่ริมบ่อก็ร้องห่มร้องไห้
ทีนี้ตอนที่ลุงนรงค์เนี่ยออกไปหาปลาลุงไม่ได้ไปคนเดียวนะ
ลุงก็ไปกับเพื่อนอีกคนนึง ใช่แล้วเพื่อนเขาเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่า อ้าวเหรอ มา

บ่อนี้จริงเป็นบ่อร้างแหละชาวบ้านเขาก็จะไปหาปลากันบ่อย
ก่อนจะเกิดเหตุผมผมกับเนี่ยลุงนรงเนี่ยก็ชวนกันออกไปหาปลาเดี๋ยวจะไปทำกับข้าวกินไง
แล้ววิธีการเขาคือดักมองดักมองที่ไม่ใช่แอบมองนะคุณผู้ชม
มองในที่นี้คืออะไรตะข่ายมองเอาลงไปกลางน้ำก่อน
รอให้ปลามาติดไงมาติดตรงกับดักตรงตะข่ายตรงนี้ไว้
หลังจากนั้นก็จะดักจับปลาเอาไว้ก่อน
ให้มันอยู่ในนั้นก่อนสักพักนึงถึงไปกู้
ข่ายมองเนี่ยขึ้นมาแล้วก็จะได้ปลามาแต่รอบเนี้ยตัวของลุงนรงเองน่ะ
เขามีอาการป่วยเขายังไม่หายดีด้วย
ทีนี้พอดักปลาเอาไว้ในน้ำได้แล้วใช่ไหมลุงนรงแกน่ะอยากลงไปดู
ตะข่ายมองที่ดักเอาไว้ก็ชวนเพื่อนไป
ก็อาศัยว่าเออมีโฟมใช่ไหมเอาโฟมเกาะแล้วก็ลอยตัวในน้ำไป
แล้วก็ไล่หาปลาไปตามแนวที่ขึงตะข่ายมองเอาไว้
หลังจากนั้นก็อะเกาะโฟมว่ายน้ำขึ้นฝั่ง
เพื่อนไหว้ขึ้นมาฝั่งก่อนไงแล้วหันกลับไปดูอ้าวนรงนรง
เอ้าตัวหลุดออกจากแบบโฟมที่เกาะ
แล้วจังหวะนั้นคือลุงนรงก็ตะเกียกตะกายอยู่ในน้ำแล้วค่ะ
เพื่อนเห็นคาตาเลยนะต่อหน้าต่อตาเลยว่า
หลังจากนั้นลุงค่อยจมไปจมไปจมไปค่ะ
แล้วดำไปหาสิเพื่อนก็ไม่ทิ้งหรอกดำไปอยู่หลายรอบหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
ลึกแล้วอีกอย่างหนึ่งน้ำมันเย็นด้วย นี่แหละพอน้ำเย็นลงไปปุ๊บบางทีมันก็ทำให้แบบเป็นตะคริวไงคะ เลยรีบไปบอกญาติรีบไปแจ้งกู้ภัยให้มาหาเลย ครับ อืม

สองคือน้ำเย็นอาจจะทำให้เป็นตะคริว
ก็อาจจะทำให้เกิดอาการช็อกแล้วอีกอย่างหนึ่งช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
โอ้โหแล้วคนที่ออกกำลังกายบ่อยเนี่ยนะ
เวลาเป็นตะคริวเนี่ยมันขยับต่อไม่ได้เลยนะ

ไม่ได้ยืดไม่ได้ยืดเส้นยืดสายก่อนไม่ได้สเตรชก่อนเนี่ยโอ้โหตึงขึ้นมาเลยอะ
ถ้าไม่ใช่ไม่แค่ตะคริวก็ถึงขั้นกล้ามเนื้อฉีกได้นะ